คดีนี้คือจริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนที่พัทธลุงนะคะ
มีผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
แต่สภาพร่างกายคือเปลือยเปล่า
แล้วก็มีร่องรอยคล้ายกับการถูกทำร้าย
แต่ตอนแรกเนี่ยญาติเข้าใจว่าตกบันได
เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุแต่พอตรวจสอบอย่างละเอียดมันไม่ใช่

มันคือคดีรุมโทรมแล้วฆ่าเขาแล้วขโมยของเขา
แล้วจัดฉากให้ดูเหมือนเขาตกบันไดตาย

ตำรวจนำตัวหนึ่งในห้าผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

ชาวบ้านญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต

ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งแล้วก็เนี่ยจะรุมเข้าไป

เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยมนะคะ
ก่อเหตุแบบข่มขืนเขาฆ่าเขาขโมยของเขา
ฉากให้ดูเป็นอุบัติเหตุด้วย
ชาวบ้านก็ตะโกนสาบแช่งกันนะคะ
นายยงยุทธ์จันแก้วหรือหัวบอล
อายุสามสิบสองเนี่ยค่ะ
ผู้ต้องหาข่มขืนและฆ่านางสาวหญิงนามสมมุติ

ตำรวจนำตัวไปทำแผนที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ

ก็ต้องรีบทำแผนแบบรวดเร็วอะค่ะ

คดีนี้เกิดขึ้น ยี่สิบ กันยายน
คือญาติไปเจอนางเสาหญิง
นางเสาหญิงเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านร้านถ่ายเอกสาร
แล้วก็อยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุคนเดียว
ญาติไปเจอว่าเธอเสียชีวิตอยู่ด้านล่างของบ้านตรงบันไดค่ะ
สภาพศพคุณผู้ชมลองดูนะคะ
สภาพศพเนี่ยใส่ผ้าถุงผืนเดียว
ร่างกายมีรอยเขียวช้ำคอหักแล้วก็มีแผลที่หัว
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าตกบันไดแล้วก็เสียชีวิตนึกว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
คือตอนแรกญาติไม่ติดใจอะไรเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ประเด็นคือญาติบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้ละมันมีพิรุษ
พิรุษอยู่ตรงไหนพิรุษอยู่ในบ้าน เพราะว่ากระเป๋าสะพาย
บัตรประชาชนโทรศัพท์มือถือพระเครื่องสร้อยคอทองคำ
สินอื่นอื่นของผู้เสียชีวิตมันหายไปไหนอืม
มันหายไปหมดเลยข้าวของบนชั้นสองของบ้านอ้าว
ถูกลื้อค้นเละเทะไปหมดเลย ญาติญาติก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
มันไม่ใช่อุบัติเหตุตกบันไดตายแล้วล่ะมันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
ผลชนสูตรก็คือเสียชีวิตจากสมองขาดออกซิเจน
และศีรษะถูกกระแทกด้วยวัตถุแข็งไม่มีคม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คืนวันที่สิบเก้ากันยายนตอนสามทุ่ม
มันไปเจอนายหัวบอลที่บ้านอยู่ติดกับบ้านของผู้เสียชีวิต
สภาพของนายหัวบอลคือใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
ค่ะ แล้วปีนข้ามกำแพงจากบ้านตัวเองไปบ้านหลังนึงที่อยู่ติดกับบ้านของผู้เสียชีวิต

แล้วมีภาพคือถือกระเป๋าสะพายไปนั่งรื้อค้นเอาทรัพย์สินอยู่ท้ายรถกระบะ

แล้วก็ปีนเข้าไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต

จนสามารถจับตัวในหัวบอลผู้ก่อเหตุได้

แล้วก็ได้ทรัพย์สินที่ผู้ก่อเหตุขโมยไปด้วยนะ

เห็นชัดเลย ว่าหัวบอลเนี่ยทำอะไรบ้าง

ตัวเองใส่กางเกงตัวเดียวแบบนี้
จากการสอบสวนนะคะ
นายหัวบอลก็รับสารภาพนะคะ
อันนี้คือภาพที่เดินไปที่รถกระบะ
แล้วเดี๋ยวไปรื้อทรัพย์สินอยู่ท้ายรถกระบะคุณผู้ชม
คือทุกอย่างพฤติกรรมของนายหัวบอลมันมีพิรุษตั้งแต่ต้น

สุดท้ายตำรวจก็ไปจับตัวได้

เค้นสอบเลยว่าสาเหตุมันคืออะไร

นายหัวบอลรับสารภาพค่ะว่าสิบเจ็ดกันยายน
นางสาวหญิงนามสมมุติเนี่ยไปทำงานแม่บ้านร้านถ่ายเอกสารในตัวอำเภอตะโหมด
ก็ปีนเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินในบ้านได้เงินไปพันหนึ่ง
แล้วเห็นว่าในห้องนอนมีตู้เซฟอยู่
ทีนี้ได้เงินไปพันหนึ่งแล้วนะครั้งนั้นนะคะ
แต่เห็นว่ามีตู้เซฟเข้าใจว่าต้องมีทรัพย์สินอื่นอีก
กลับไปวางแผนกับเพื่อนเพิ่มคุณผู้ชมคิดดู
เพื่อนอีกสี่คนรวมนายหัวบอลด้วยเป็นห้าคน
วางแผนจะเข้าไปอีกรอบนึงไปขโมยของอีกรอบหนึ่งที่บ้านของนางสาวหญิงนามสมมุติเนี่ยนะคะ
คืนวันที่สิบเก้า ห้าคนนี้ไปด้วยกันปีนเข้าไปในบ้านของผู้เสียชีวิต
ตั้งใจจะไปขโมยของแต่เขาอ้างว่าเห็นนางสาวหญิงนอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
เพื่อนของเขาสามคนไปทำร้ายแล้วก็รุมโทรม
แต่นายหัวบอลอ้างว่าผมไม่ได้ร่วมข่มขืนนะ
แต่เพื่อนผมสามคนอะไปรุมโทรม เพราะผมอะกำลังค้นหาทรัพย์สินอยู่ด้านล่างของบ้าน
ไม่ได้ไปร่วมข่มขืนอะไรกับเขา
พอเดินไปบนชั้นสองก็เห็นนางสาวหญิงนามสมมุติสลบไปแล้ว
ทุกคนก็เลยตัดสินใจโยนร่างของนางสาวหญิงคนนี้ค่ะ ลงมาจากชั้นบน
ทำทีให้เหมือนเขาตกบันไดอะโยนลงมาด้านล่างของบ้านอะ
พลางคดีจัดฉากเหมือนเขาตกบันไดตาย

หลังจากนั้นก็แบ่งทรัพย์สินกันแล้วแยกย้ายกันหลบหนีค่ะ

แค่หวังเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปอย่างเดียว ขโมยทรัพย์สินอย่างเดียวครับ ครับผม ไม่ได้หวังทำอย่างอื่นเลย แล้วเพื่อนสามคนที่เข้าเข้าทางไหน
เนี่ยค่ะฟังจากพฤติกรรมของนายหัวบอลและเพื่อนอีกสี่คน

ครอบครัวนายหัวบอลเนี่ยยังรับไม่ได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนที่คุมตัวนายหัวบอลมาทำแผน
โอ้โหชาวบ้านเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบเข้ามา
ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งตลอดเวลาเลยนะคะ

คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวนายหัวบอล

ชาวบ้านตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งแล้ววิ่งกรูนเข้าไป
คือตั้งใจจะเข้าไปรุมประชาธรรมเลยนะ
ซึ่งตลอดการทำแผนเนี่ยไม่ได้มีแค่ชาวบ้านนะคะ
มีพี่ชายในหัวบอลมาดูตำรวจคุมตัวน้องชายทำแผนด้วย

แต่บอกกับตำรวจค่ะบอกว่าช่วยจับเข้าคุกเลย

ญาติในหัวบอลอีกคนนึงมาดูการทำแผนเหมือนกัน
ก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าหัวบอลนิสัยไม่ดี
ชอบลักเล็กขโมยน้อยแถมยังเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
ขโมยของมาได้ก็เอาไปขายเอาไปซื้อ

ปัดเบื่อใช่ไหมแต่ว่าคือบอกมัน
เป็นไม่ได้มันลำบากเลยกระบวนการ
พูดจริงว่าร้าย
เด็กนี้ขโมยมานานหรือยังครับนิสัยเขาไม่ไม่นานสิ
มันปิดตารางอยู่นานเพิ่งออกมาเด็กคนนี้มันติดยานั่นแหละ
เนี่ยค่ะพี่ชายแท้ญาติญาติคือแบบไม่เอาเลยอะ
เรายังได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของผู้ตาย
จำได้ไหมคะที่กล้องวงจรปิดจับภาพนายหัวบอล
ปีนข้ามกำแพงไปที่บ้านหลังนึงไปขโมยของอะ
บ้านของพี่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะเธอคือนางสมพรนะคะ
เธอบอกว่านายหัวบอลปีนข้ามมาขโมยทรัพย์สิน
ที่บ้านเธอด้วยแต่ว่าไม่ได้ของมีค่าอะไร
ก็เลยปีนข้ามไปบ้านของผู้ตายแทน
แล้วขอพูดเลยนะหัวบอลนี่นะ
ชาวบ้านเขาเอือมระอากับพฤติกรรมไปทั่วเลย
เพราะว่าขโมยของคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา
แต่กับหนึ่งกับปีก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดเลย
ซึ่งปรากฏว่ามันไปเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน
ไปเดินวนเวียนอยู่ในบ้านถึงรู้ถึงกับปีกกลัวเลย
ตึกกับปีขึ้นไปตักไอ้ปลากลับมาที่โรงพักแต่ว่าพี่บอกว่าไปไอ้ปลากลับมาเฉยๆพี่ไม่ได้เอาไว้พี่ไม่ได้แจ้งความ
ซึ่งฉันก็ไปแจ้งความไปลงบันทึกเฉย
ซึ่งวันนี้นะคะทางครอบครัวก็ได้มีการทำพิธีชาปนกิจผู้ตายแล้วนะคะ
หลังจากที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เพราะว่าก็อยากให้ผู้ตายไปสู่สุข

รับเลยว่าตอนแรกไม่มีใครติดใจสาเหตุที่เกิดขึ้นจริง
เพราะว่าดูจากรูปการณ์ก็มันลักษณะเหมือนพลัดตกบันไดเสียชีวิตนะคะ
จริงเนี่ยตั้งใจจะมีพิธีชาปนกิจตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้ว
แต่พอดีมีคนทักท้วงแล้วก็เริ่มมีการตั้งข้อสังเกต
ไปดูเรื่องของสภาพห้องชั้นสองว่าโอ้โหมันกระจัดกระจายแบบชนิดที่ว่า
มันไม่น่าใช่อุบัติเหตุแล้วก็เลยมีการส่งศพชนะสูตรอีกรอบนะคะ
ซึ่งนายหัวบอลคนนี้เนี่ยกับเพื่อนที่ก่อเหตุเนี่ย

จะบอกว่าไอเดียที่บอกว่ามันโหดเยี่ยมจริงก็คือว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนก็ใช้ชีวิตตามปกติ

แล้วมีหนึ่งในห้ามาร่วมงานศพ
เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยค่ะ

ประตูอะไรก็ไม่ไม่ไม่ปกติ

ฟันตรงว่าเพราะอะไร ในมอนหลังเกิดหลังเกิดเหตุ อยู่อยู่ อยู่ไหนอะไรยัง อยู่นั่นเลยอยู่บ้านอยู่ปกติท่านโตไปแล้วก็มาปกติ มางานศพด้วย พวกเรียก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

ชุดสืบสวนสพตโหมดบอกว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดห้าคน
จับได้แล้วสี่คน สี่คนมีใครบ้าง
นายหัวบอลคนหนึ่งแหละแน่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามที่ให้ดูภาพไป
นอกจากนี้ยังมีนายธวัชชัย สังคสเรหรือในเขียมอายุ
นายเอกชัยแซ่ปึ้งหรือในป๋องอายุสามสิบ
นายธีรพงศ์จันแก้วหรือในเคอายุ
แต่นายหัวบอลรับสารภาพแค่คนเดียวนะคะตอนนี้
ก็เลยนำตัวนายหัวบอลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแค่คนเดียว
อีกสามคนเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
เขาบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ทีนี้เหลืออีกคนนึงคุณผู้ชมเหลืออีกคนนึง
ยังอยู่ระหว่างการตามตัวนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายในลักษณะเป็นการโทรมหญิง
นี่ค่ะ ต้องเอาให้หนักนะคะ